ผู้หญิงคนหนึ่งเลิกกับแฟนที่ชื่อเบียร์

แต่เบียร์ไปรู้จักกับเจ๊คนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของสถานบันเทิง

รู้จักกับผู้หญิงคนนี้มาคุยกันชื่อว่าลิน

แล้วมาคุยกับเธอและเป็นอดีตแฟนของเธอ

ข้อหาไปรู้จักผู้ชาย

กลายเป็นว่าเธอถูกระรานแบบนี้ครับ

แล้วทำไมผู้ชายที่รู้จักกับผู้หญิงคนนี้

งงไปหมดแต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชมนะ
เป็นคลิปที่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบปี
เขาเป็นคนขอนแก่นเอามาร้องกับผู้สื่อข่าว

คบกันสองปีแต่ว่าเลิกกันไป

เพราะฝ่ายชายกล่าวหาว่าเธอโกงเงิน

มีผู้ชายคนนึงชื่อว่านายหลินมาคุยกัน

แต่เอ้าคุยไปคุยมาเอ้า

แล้วลักษณะเหมือนกับมีความสัมพันธ์กับเจ๊ด้วยนะ

ชื่อลินเนี่ย งงไหมก็เลยงงไปอีกสุดท้ายกลายมาว่าเจ๊เนี่ย
มาระรานข่มขู่ทำให้เธอรู้ว่าอ๋อจริงแล้วลินเนี่ย
ขออภัยนะเป็นสามีของเจด้วยซ้ำไป
งงไปอีกครับสุดท้ายเนี่ย
แต่คือก่อนหน้าที่จะรู้ความจริงหลินบอกแล้วนะว่า
เฮ้ยคือเซ็นใบหย่ากับเจ๊ไปแล้วนะ
คือหลินน่ะมาบอกเธอว่าเนี่ยเคยคบจริงแต่ว่า
เลิกไปแล้ว แต่เจ๊บอกไม่เขาคือสามีของฉัน อ้าวทีนี้เราวุ่นวุ่นวายกันไม่ใหญ่ เลิกกันแล้วแล้วหย่ากันไปเรียบร้อยแล้ว อุ้ย
หลังจากนั้นเธอเนี่ยถูกระรานจากใครบ้าง
จากเจ๊ จากเบียร์ที่เป็นแฟนเก่าด้วย อืม ค่ะ
แล้วแล้วลินล่ะสุดท้ายต้องตัดสินใจเลิกคุยกับลิน
เพื่อไม่ให้ปัญหามันบานปลายไปมากกว่านี้

แต่เรื่องมันไม่จบเพราะเจ๊ชายพาชายชะกันสี่ห้าคนมารุมล้อมรถเธอ
ที่จอดอยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
มขู่ให้ลงจากรถแต่เธอไม่ยอมลงเพราะกลัวอันตราย

จากนั้นวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาตอนตี๕
มีผู้ชายรูปร่างสูงขี่รถจักรยานยนต์มา
ที่เห็นนี่คือเอาก้อนอิดมาคว่างใส่รถ
ซึ่งจอดอยู่ที่หน้าร้านสุนทรีย์
ซึ่งเธอคาดว่าน่าจะเป็นเบียร์ที่เป็นแฟนเก่านั่นแหละ

เธอบอกว่าตอนนี้กลัวมากเพราะว่า
คือทำไมต้องมาละรานอะไรแบบนี้ด้วยครับ

ไม่น่าจะโกรธแค้นถึงขั้นกับหมายเอาชีวิตกันแบบนี้

ไปไหนก็ต้องถอดทะเบียนรถออกเพราะกลัวเขาจำได้

ทีมข่าวไปคุยกับเจ๊ซึ่งถูกกล่าวถึงเนาะ

เดี๋ยวนะแม้จะเซ็นใบหย่ากับลินไปแล้ว

ที่ผ่านมาสามีทั้งเจ้าชู้ทั้งนอกใจหลายครั้งนะฮะ

คลิปที่สามีพาผู้หญิงอื่นไปจัดปาร์ตี้ที่บ้านเต้นกัน
สนุกสนานแล้วหลับนอนด้วยกันอยู่ในบ้านของเธอ

ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยแชทไปด่านะ
แล้วก็ไปหาเอเพื่อไปขอคุยขอเคลียร์

หลังจากนั้นเอก็โทรมาคุยขอจบเรื่อง
แล้วจะเลิกกับลินที่เป็นสามีของเธอ
ส่วนสามีเองที่ชื่อลินขอโทษและขอโอกาสอีกครั้งกับเธอด้วย
เธอก็เลยให้อภัยแล้วก็จบเรื่องราวทุกอย่างไปแล้ว
แล้วก็ไม่เคยไประลานเอตามที่ถูกกล่าวหาอีกเลย
ส่วนกรณีที่มีคนไปทุบรถอันนั้น
ขอให้ผู้เสียหายไปแจ้งความเพราะเธอไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
น่าจะเป็นเรื่องของเบียร์ที่เป็นแฟนเก่าของเธอเองนั่นแหละ
ที่เป็นคนตามไปอะไรหรือเปล่า
เพราะว่ากล่าวหาว่าเธอเนี่ยไปเอาเงินของคนชื่อเบียร์มาไง
อะไรแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องสองเรื่องที่มันประเดประดังเข้ามา

แต่ก็มีคลิปกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะ
ให้ตำรวจเขาตามหาต่อแล้วกันนะฮะ